สุดทนที่ถูกลูกชายเมาอลวาดแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายค่ะ
เลยตัดสินใจใช้ปืนยิงลูกชายจนเสียชีวิต
ซึ่งทางด้านของตำรวจภูทรลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
ก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนผู้พ่อนั้นก็ขอประกันตัวด้วยวงเงิน สามแสนบาท
เพื่อไปจัดงานศพให้ลูกชายก่อนค่ะ
นายเริงคงอินอายุหกสิบสองปีร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
ขณะที่ถูกตำรวจภูทรลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์

หลังก่อนหน้านี้ได้ก่อเหตุยิงนายวิรัตคงอินอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นลูกแท้เสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านสองชั้นในตำบลชัยจุมพลอำเภอลับแหล

ตำรวจก็ไปพบว่านายวิรัติถูกยิงที่แผ่นหลังและต้นคอ

พบว่าชีพจรเต้นอ่อนลง
จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลลับแลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนลูกซองสั้นหนึ่งปลอก
พร้อมด้วยปืนลูกซองสั้นเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งกระบอก
จากการสอบสวนพ่อของผู้ที่เสียชีวิตให้การว่ามีลูกสองคน
น้องชายของผู้ตายนั้นเสียชีวิตแล้ว
ส่วนภรรยาก็เสียชีวิตแล้วเช่นกัน
ที่ผ่านมาอาศัยอยู่กับผู้ตายสองคน
ทุกครั้งที่เมาสุรามักจะโวยวายด่าทอด้วยคำหยาบคาย

และนำไม้ที่ใช้สำหรับตากหอมมาทำร้ายแทบทุกครั้ง
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงมาห้ามไม่ฟังค่ะ
แต่ถ้าหากลูกชายไม่เมาสุรานั้นจะตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี
สาเหตุที่ต้องยิงลูกตัวเองเพราะว่าทนพฤติกรรมไม่ไหวแล้ว
ด้านเจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก
ส่วนทางด้านคดีตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะหรือหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งต่อมานายเริงก็ได้ขอยื่นหลักทรัพย์จำนวน สามแสน บาท ประกันตัว
เพื่อให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปจัดงานศพให้กับลูกชายค่ะ